ท่านประธานที่เคารพครับผมครูมานิตสังพุ่มครับ
พรรคเพื่อไทยผู้แทนจากสุรินทร์ครับ ท่านประธานที่เคารพครับ
ท่านประธานก็คงจะทราบว่า ปัจจุบันนี้ณเวลานี้เนี่ย
ปัญหาที่สำคัญที่สุดก็คือปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชน
ผมเป็นผู้แทนมาจากบ้านนอก ผมก็อยากนำเรื่องมาเล่า
ท่านประธานไปยังรัฐมนตรีผู้ที่ มีความเกี่ยวข้อง
เรื่องแรกท่านประธานนะ ของเนี่ยผมไม่กล้าพูดว่ามันแพงทุกอย่างครับ
เพราะว่าที่แพงคือสินค้าจากโรงงานอุตสาหกรรมเช่นพวกมาม่า
พวกสิ่งของที่ทำมาจากโรงงาน ส่วนสินค้าทางการเกษตรเนี่ยมันถูก
ถ้าจะมาแพงตอนนี้ข้าวแพงแต่ข้าวของพี่น้องประชาชนมันหมดแล้วครับ
นี่มันเริ่มจะทำนาปีแล้ว ท่านประธานครับ
บ้านผมที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ย พี่น้องที่เป็นชาวนาส่วนหนึ่งเนี่ย
ไม่กล้าไถนาครับ เพราะต้องชะลอไว้เนื่องจากว่าไม่มีเงินซื้อปุ๋ย
ที่จะไปทำนา เขาก็เลยไถไว้เฉพาะส่วนที่ไว้กินเท่านั้นเอง
ปัญหาที่ตามมาก็คือไม่รู้จะเอาเงินไหนไปใช้หนี้กับธกส.
ไม่รู้จะเอาเงินไหนไปใช้หนี้กับสหกรณ์ แล้วต้องเอาเงินให้กับลูกไปเรียนและใช้จ่าย
ในบ้านบริโภคอุปโภคอีกจำนวนมาก ฉะนั้นผมอยากฝากไปยังท่านนายกครับ
วันนี้ปุ๋ยมันแพงเกินขนาด ปีที่แล้วเนี่ยกระสอบละหกร้อย
ปีนี้กระสอบละพันแปดครับ ก็เลยทำให้ชาวนานี่ต้องช้า
ไม่ใช่เฉพาะสุรินทร์หรอกครับผมเข้าใจว่าในภาคอีสานเนี่ย
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ ก็เลยฝากท่านประธานว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปัญหาที่เร่งด่วน
ที่ทางรัฐบาลจะต้องแก้แล้วก็ดูแลพี่น้องเพราะ
เราพูดตลอดว่าชาวนาคือกระดูกสันหลังของชาติ ถ้าชาวนาอยู่ไม่ได้เนี่ย
กลไกทางธุรกิจกลไกทางเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยมันเดินไม่ได้เลยครับ
มันลุกเลยไปถึงของการศึกษาของเด็กนักเรียนด้วย เรื่องที่สองครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ก็คือเรื่องเงินชดเชย
โรคที่เกิดกับวัวก็คือ lumpy skin ที่เกิดปีที่แล้วที่พวกเราผู้แทนราษฎร
สภามาอภิปรายวันนี้ยังชดใช้ไม่หมดเลยครับ
ยังมีอีกจำนวนมากทีเดียวที่ไม่ได้รับเงินชดเชย
ผมก็เลยอยากกลับเรียนต่อท่านประธานไปยัง กระทรวงที่รับผิดชอบ
หรือรัฐมนตรีที่รับผิดชอบรีบชดเชยไปเสียให้หมด
เห็นรัฐบาลเอาเงินไปแจกโครงการประชารัฐเยอะแยะ แต่ไอ้เรื่องที่ ชาวเกษตรกรที่เลี้ยงวัว
กลุ่มผู้เลี้ยงวัวที่มันเสียหายวันนี้ เขายังไม่ได้รับผลชดเชยส่วนนี้
ผมได้โดนทวงถามมาตลอดในช่วงปิดสภาที่ลงพื้นที่ไปเจอนะครับ
ก็เลยอยากจะฝากประธานผ่านไปส่วนเรื่องที่สามนะครับ
ก็คือเงินที่จะต้องเตรียมพร้อมให้กับพี่น้องอสม.
เพราะว่าวันนี้จะเอาเรื่องไวรัสโควิดเนี่ยมาเป็นโรคประจำถิ่น
เมื่อเป็นโรคประจำถิ่นเนี่ยคนที่ต้องทำงานหนักที่สุดเนี่ย
ก็คือบุคลากรทางการแพทย์บุคลากรทางการแพทย์วันนี้เนี่ย
ส่วนใหญ่ก็จะมอบหมายกับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
ดังนั้นวันนี้ผมก็เลยอยากจะเรียนฝากท่านประธาน
ไปยังกระทรวงสาธารณสุขท่านเตรียมงบประมาณนะครับเพื่อจะเตรียมการให้กับบุคลากรเหล่านี้นะครับให้เขามีฝันกำลังใจในการที่จะไปทำงานเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนต่อไปครับ